เสื้อตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบห้าบาท
ค่าสีค่าน้ำยาประมาณหกบาทเจ็ดสิบตังค์

สามารถหมุนต่อยอดได้เป็นหมื่นเป็นแสน

ขั้นแรกเลยเอาเสื้อหรือผ้าที่เราจะทำมัดย้อม
จุ่มในน้ำธรรมดา จุ่มให้ชุ่มนะฮะ
แล้วก็บิดให้หมาดให้หมาดสุดๆนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเราต้องมาจุ่มในน้ำยากันสีตก
ถ้าผ้าเราหมาดนี่พอลงในน้ำยาฟิกที่ดี
น้ำยามันจะเข้าได้เร็วมาก แล้วก็บิด

ผมเลือกตรงนี้หมุนเลยครับ
หาจุดศูนย์กลางที่เราหมุนตะเกียมันอยู่ตรงนี้
เริ่มต้นเราหยอดสีที่อ่อนที่สุดนะฮะคือเหลือง
เราพยายามหลีกเลี่ยงสีตรงข้าม
แรปเสร็จแล้วไปตากแดดด้านละหนึ่งชั่วโมง

น่าทำน่าทำน่าทำเป็นอย่างยิ่งลองทำดูครับ

โอ้โห นี่ไงเสื้อมัดย้อมลายก้นหอยตัวนี้
สีสันสดใสไฉไลมากเลย
ใส่แล้วเห็นมาตั้งแต่สี่แยกห้าแยก

ไปหยิบจับผสมใส่กับอะไรมันก็สวยไปหมดเลย
อุปกรณ์มีไม่มากไม่มาอย่างที่คุณอาเขาบอกไว้นะคะ
เสื้อยืดหนังยางสีมัดย้อมน้ำยากันสีตกตะแกรงกะละมัง
และที่สำคัญควรจะมีแดดด้วย

เพียงเท่านี้ค่ะสามารถสร้างอาชีพได้แล้ว
ลงทุนไม่เยอะเลยนะคะอย่างที่คุณเอกสรรได้บอกเอาไว้นะคะ

ราคาหลักพันก็จริงถ้าตอนลงทุนตอนแรกเขาบอก

เฉลี่ยให้ฟังเลยนะประมาณร้อยตัวเนี่ย
ตกนะตัวละหกบาทกว่า
แล้วพอไปขายขายตัวละร้อยกว่าบาทแน่กำไรเยอะแยะเลย
ส่วนเสื้อยืดที่จะใช้ย้อมก็แล้วแต่เกรดค่ะ
แล้วแต่ราคานะคะตกตัวละไม่เกินเจ็ดสิบบาทหรอก
เอาจริงถ้าเสื้อยืดเนี่ยประมาณสิบห้าบาท
ดิฉันเคยพูดคุยกับเพื่อนที่จตุจักร
รวมไปแล้วไม่ถึงร้อยบาทด้วยซ้ำต่อหนึ่งตัว

เราจะเห็นได้ตามท้องตลาดอย่างที่บอกไปว่าราคาเนี่ย

นิดเท่านั้นเองนะฮะบางอันเนี่ยนำไปขึ้นเป็นแบรนด์หลักพันก็มีนะฮะ
มีคุณค่ามีราคาได้จริง
ใครสนใจนะคะอยากจะไปร่ำไปเรียนเป็นอาชีพ
ก็สามารถลองติดต่ออาจารย์เอกสรรได้เลยนะคะ